คุณผู้ชมคะอย่างที่เรารู้ว่าหลังเด็กวัยสิบสี่ก่อเหตุยิงที่พารากร

ซึ่งก็เป็นจะเรียกว่าเป็นชาวต่างชาตินั่นแหละเพราะเป็นชาวจีนหนึ่งคนแล้วก็ชาวเมียนมาหนึ่ง
ล่าสุดเนี่ยความคืบหน้าคือทางด้านแม่แม่ของนางสาวตะวัน

แล้วก็มาที่งานศพของลูกสาวเพียงคนเดียว
นี่แหละค่ะสิ่งที่แม่ เดินมา

คนในงานนะคะก็เอายาดมยาดมมาให้แล้วก็พาไปนั่ง
แม่เนี่ยวันนี้มาคุณแม่เนี่ยของนางสาวตะวันผู้เสียชีวิตชาวเมียนมา
แม่ชื่อนางขินวินค่ะอายุหกสิบเจ็ดปีแล้ว
แล้วก็ญาติญาติเดินทางมาจากสถานทูตนะคะที่เมียนมา
แล้วก็มาถึงที่วัดผาสุกมณีจักรที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
แม่เนี่ยสิ่งที่ซื้อมาให้ลูกก็คือซื้อกาแฟมาหนึ่งแก้ว
แม่เคาะโลงเรียกลูกและบอกลูกว่า
ตะวันคือแม่มาถึงแล้วโดยแม่ร้องไห้เสียใจตลอดเวลานะคะ
อย่างที่บอกว่าญาติเนี่ยก็ต้องพยุงกันไปช่วยเอายาดมยาดมให้นะคะ
แม่บอกแบบนี้เพิ่งคุยกับลูกสาวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองนะ
ไม่ได้คิดเลยจริงว่าจะต้องมาจากกันในสภาพแบบนี้
เธอเองรู้เรื่องหลังจากเหตุการณ์ผ่านไปสองวันแล้ว
จากญาติที่อยู่เมืองไทยนี่แหละ ตัดสินใจรีบเดินทางมา

แล้วก็เป็นลูกสาวคนนี้ก็คือคอยดูแลเธออยู่ตลอด
ทำใจกับความสูญเสียในครั้งนี้ไม่ได้
และที่สำคัญคุณผู้ชมอันนี้น่าแปลกใจเหมือนกัน

ทำไมลูกจ้างนางสาวตะวันถึงเป็นที่รักของนายจ้าง
เพราะคุณแม่คิดแบบนี้
แม่บอกเธอรับไม่ได้เธอสูญเสียลูกสาวจริง
แต่ก็รู้สึกสงสารพ่อแม่ของเด็กผู้ก่อเหตุเช่นเดียวกัน
ที่มีลูกไม่ดีคงจะเสียใจและทุกข์ใจ

นายจ้างของผู้เสียชีวิตคือนางสาวตะวัน
เราก็จะเห็นว่ามีนายจ้างคอยจัดงานศพให้ในครั้งนี้
เข้าไปกอดนะคะคุณแม่แล้วก็แสดงความเสียใจ
ช่วงสายนะคะทางด้านของเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำประเทศไทย
นายอุซิสเวก็เดินทางมาค่ะ
และนำพวงหลีดดอกไม้มาร่วมแสดงความเสียใจ
เข้าไปพูดคุยปลอบใจแม่นะคะของนางสาวตะวันแล้วก็ครอบครัว
จากการสอบถามล่ามก็บอกแบบนี้ว่า
ท่านเอกอัครราชทูตมาบอกแม่และญาติญาติว่า

เดี๋ยวจะดูแลและอำนวยความสะดวกให้จนงานเสร็จสิ้น
ขอให้สบายใจได้ค่ะ